ทีนี้มาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ
วินาทีเท่านั้นแต่ทำให้ชาวพุทธคล่อนประเทศ
ไม่สบายใจบอกไม่ถูกใจสิ่งนี้นะคะ

สามเณรนุ่งเหลืองห่มเหลืองค่ะคุณผู้ชม

เหมือนจัดปาร์ตี้แสงสีเสียงมาครบเลย

ผมโดนสายไฟไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ
ใส่ไฟนี่คือใส่ไฟยิบระยิบระยับในห้องอย่างเงี้ยเหรอหรือไง

พี่ต้นก๊อฟเห็นภาพแบบนี้เราชาวพุทธรู้สึกยังไง?

โลกะวัชชะนะคะโลกติเตียนนะคะคุณผู้ชม
เอาต้นเรื่องก่อนต้นเรื่องเนี่ยเพจที่นี่บางพลี
เขานำคลิปนี้มาโพสต์ไว้นะคะแล้วก็มีข้อความ
คือประจานชื่อของเนรเลยแล้วก็บอกว่าให้รีบศึก
พูดอย่างนี้นะไอ้มารศาสนา
ถ้าเห็นคลิปตัวเองกับเพื่อนที่ปาร์ตี้ด้วยกันแล้วให้รีบศึกซะ
ก่อนที่จะแฉหนักกว่านี้วัดแห่งหนึ่งย่านบางพลี
ดีไม่ดีอยู่ที่นักบวชไม่ได้เกี่ยวกับวัด
ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ไม่นิ่งเฉยกับความไม่ถูกต้อง
ทีนี้น้องเนรที่อยู่ในคลิปว่ายังไงล่าสุดออกมาปรากฏกายแล้วนะคะ
ไปที่ไหนไปที่โรงพักบางพลีอ้าวไปทำไมอะ อ่า
น้องเนรบอกก็ผมโดนใส่ไฟไปกับคุณพ่อนะคะ
บอกว่าคลิปที่เห็นเนี่ยเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งเนี่ยตัดต่อ
ตัดต่อ ยังไงฮะ ตัดต่อ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อขยายความแบบนี้
ผู้สื่อข่าวถามน้องเนรคนนี้น้องอายุสิบห้าปีเท่านั้น
เล่าบอกว่าผมบวชมาเมื่อเดือนเมษายน
หลังบวชได้ประมาณสิบวันแล้วก็มีพระรูปหนึ่งเนี่ย
ไปซื้อไฟกระพริบมาจะมาใช้ในงานบวช
และพระรูปนั้นเนี่ยได้ให้น้องเนรกับเพื่อนอีกสองรูปเนี่ย
นำไปเก็บไว้ไอ้ไฟกระพริบกระพริบอะ
น้องเนรกับเพื่อนอีกสองรูปก็เลยเอามาลองเสียบ
มันก็เลยกระพริบกระพริบไฟกระพริบจริงเหมือนจัดปาร์ตี้จริง
ตัดต่อใส่เสียงเข้าไป สีกับแสงมีจริงแต่เสียงไม่มี
แต่มันมีท่าเต้นของเนรด้วยนะ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนชอบสนุก

ดิบเลย เต้นดิบไม่มีเสียงเพลงอะไร

พระเขาซื้อไฟมาจะมาติดในโบสถ์ครับ แล้วในสาราทำบุญครับ

แล้วก็เต้นเล่นกันปกติครับเพราะผมเป็นคนบอบออยู่แล้วครับ ครับ

แล้วเสียงมีเสียงเพลงเสียงอะไรไหมเปิดวิทยุเปิดอะไร

เต้นคนเดียวก็สนุกนิดหน่อยใช่ไหม?

อันนี้ชุดคำอธิบายของเขานะคะ

น้องเป็นคนชอบทำอะไรตลกขำอยู่แล้ว

เหตุการณ์นี้ทำไปด้วยความคึก ขนองรู้เท่าไม่ถึง การค่ะ หลังจากปาร์ตี้ในวัด

อัดคลิปตอนที่ตัวเองเต้นเอาไว้นะคะ

นำไปโพสต์ลงในกลุ่มเนรด้วยกันนะฮะแล้วปรากฏว่าพอโพสต์ลงไปในกลุ่มเนรด้วยกันถูกเพื่อนรุ่นพี่ที่รู้จัก
กันเนี่ยนำไปตัดต่อใส่เพลงเสียงดังแบบนี้บรรยากาศเหมือนจัดปาร์ตี้จริงๆเลยนะคะแล้วก็ยังมีการปลอม เฟซบุ๊ก ของน้องเนน
ในเฟซบุ๊คที่เป็นเฟซบุ๊กปลอมด้วย

คือตอนนี้เสียหาย
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความเอาผิดกับ

อืม ไฟยิบยับทีเดียวนะ